ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ

วย เศรษฐีป้ายแดง สวัสดี
ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
เราอยู่ที่ร้านหมูหันพระรามห้า
โอ้โหเฮียแล้วทำไมต้องมาถึงที่นี่หนูถามจริง
ที่นี่ครับเขามียอดขายหมูหันกว่าวันละสามร้อยตัว
โอ้โห ไม่ธรรมดาแน่ๆเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้

กรอบนอกนุ่มในตามคอนเซ็ปต์หนังกรอบ

มาเปิดอาชีพแม่ค้าขายหมูหันกัน
หมูหันพระรามห้าร้านเด็ดร้านดัง

มาเปิดเคล็ดลับความรวยของอาณาจักรร้านอาหาร
ที่มีทั้งหมูหันบ่อตกกุ้งและสวนอาหารในที่เดียว
อะไรจะเยอะแยะขนาดนี้ล่ะครับ
ที่นี่เนี่ยบริหารงานด้วยเจ๊แนน

ที่ผันตัวมาเปิดร้านของตัวเอง
เรียกว่ามีรายได้เป็นล้านต่อเดือนเลยทีเดียว
ใครอยากรวยตามมาเลยครับ
สวัสดีครับ
หมูหันที่เรียกว่าไม่ต้องไปขึ้นพัฒนาคารหรูหรา
งงมากว่าขายได้วันละสามสี่ร้อยตัว

แล้วข้างหน้าเนี่ยพี่แนนมีตัวละเท่าไหร่บ้าง

เมื่อกี้หนูเห็นล้านสองหนูนึกว่าหนึ่งเดือน

นั่นน่ะสิตามภาษาคนดูไม่เป็นนะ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

อันนี้จะเป็นหมูประมาณได้สักประมาณสองเดือนแล้วค่ะนี่ประมาณ เก้าถึงสิบ โล ขั้นต่อไปเราทำอะไรต่อครับน้องแนน เราจะมีไม้ของของทางร้านค่ะอะเสียบ น้องแนนฮะอ่าพอขึ้นไม้แล้วเราไป
มีประมาณประมาณ๙๑๐รู
ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดค่ะแต่อันนี้คือขนาดใหญ่
พอมัดเสร็จเราต้องไป ลวกน้ำร้อนค่ะให้หนังตึง
เดี๋ยวพอลวกน้ำร้อนเสร็จเราก็จะมาทาทาสีที่ตัวน้องค่ะ
เพื่อให้ มีสีสันที่น่าทาน
แล้วก็มีน้ำส้มใส่ชูเพื่อเพิ่มแบบว่าให้เขากรอบนาน
ต่อไปคือเข้าตู้อบค่ะ
คุณผู้ชมครับการใช้น้ำร้อนราดไปที่ตัวหมูก่อน

และที่สำคัญยังเป็นการทำให้หนังหมูเนี่ย
มีความเรียบเนียนก่อนที่จะเอาไปเข้าตู้อบนั่นเองล่ะครับ
น้องแอนครับ จ้ะ เราอยู่ที่ตู้อันนี้คือ อันนี้เป็นตู้อบค่ะ อันนี้

นะฮะ อันนี้เห็นบอกว่า ปรับมาจาก
อดีตนะคะคุณพ่อทำโรงหล่อพระ
แล้วก็เลยประยุกต์จากตู้อบพระก่อนที่จะขึ้นหล่อค่ะ
แล้วก็เลยมา อบหมูซะเลย มาอบหมู

อบที่เห็นเนี่ยเป็นเตาอบที่พี่แนน
พัฒนามาจากเตาอบโรงหล่อพระของคุณพ่อ

และเป็นการรีดน้ำมันออกจากตัวหมู
ใช้เวลาในการอบประมาณสองถึงสามชั่วโมง
โดยใช้ถ่านไม้โกงกางเพื่อความหอ
ของหมูหันนั่นเองล่ะครับ
เมื่อน้องหมูผ่านเวลาไปสองชั่วโมงกว่า ใช่
เสร็จแล้วมาพักก่อน ต้องเอาพักให้เย็นค่ะ
กรอบได้แค่ประมาณชั่วโมงเดียว แต่ถ้าน้องพักเนี่ยค่ะ ครับ
ให้ระบายความร้อนแล้วน้องจะกรอบได้นานถึงสามถึงสี่ชั่วโมง พักแล้ว พักแล้ว
ขั้นตอนอะไรคือการ ขั้นตอนสุดท้ายพร้อมทานก็คือปั่นค่ะตอนนี้เลย
เราปั่นกันสักกี่นาทีคะเนี่ย อันนี้อยู่แค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทานได้เลยค่ะ
แล้วมีเทคนิคพิเศษไหมครับเวลาปั่น ก็ต้องต้องดูไฟค่ะ
ไฟต้องเสมอเนี่ยต้องใส่ไฟหัวท้าย โอ้แล้วเทคนิคทั้งหลายแหละ
เอาเอามาจากไหนครับนี่ นี่เหรอเก่งนะ ดู YouTube หมดเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะมีเป็นน้ำหมักสมุนไพรที่เพิ่มรสชาติคือตัวนี้

จะมีกระเทียมไทย กระเทียมจีน รากผักชี เม็ดพริกไทย เม็ดผักชี

เคล็ดลับที่สำคัญของการทำหมูหันนั่นก็คือ

เพื่อระบายความร้อนออกจากการอบหมู
โดยจะใช้เวลาประมาณสามสิบถึงหกสิบนาที
ในการระบายความร้อนแล้วนำหมูไปปั่นขึ้นไฟต่อไป

จะสามารถยืดระยะเวลาความกรอบของหมูหัน
ได้นานถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว
พอเสร็จแล้วก็บรรจุไส้กล่องกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
พร้อมส่งขายทั่วประเทศได้เลยครับ
ทางฝั่งของเฮียป้องจบไปแล้ว

พร้อมกับล้วงเคล็ดลับน้ำจิ้มสูตรเด็ด

คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าจานนี้มีสองนาทีนะคะทั้งเผากุ้งเอ่ยแล้วก็ทำน้ำจิ้มเอ่ยกุ้งที่ได้มาเนี่ย เราสั่งมาจากไหนอะ วันหนึ่งเราสั่งเยอะไหมคะ บางคนก็แบบว่า บางเลนนครปฐม สั่งวันละร้อยโล
ถ่ายรายการเนี่ยพี่จ๊ะ

กำลังช้อนกุ้งให้เราอยู่นะคะ

ใครที่มาร้านนี้นะคะ คุณสามารถไปตักกุ้งได้ใช่ไหมแล้วเขาช่างให้คุณปุ๊บเขาก็จะมาย่างให้คุณแบบนี้เลยไหนเดี๋ยวจะลองย่างบ้าง นี่เราจะรู้ได้ไงอะพี่น่านว่าอันไหนสุกอันไหนไม่สุกอะ ได้ครับ
ถ้ามันส้มแบบนี้สุกแล้วแต่อันนี้ยังไม่สุกยังเหลือตรงหลัง น่าจะไม่สุกไง เคยมีย่างแล้วเป็นสีฟ้ามีไหม กุ้งเขาสุกแล้วเนี่ยน้ำหนักก็จะลดลง เยอะไหม เผากุ้งเนี่ยไฟที่เราใช้เนี่ย น้ำหนักลดลงครับ เยอะนะ
ต้อง เป็นไฟประมาณไหนคะ กลาง ใช้ไฟกลางๆครับผม ใช่ประมาณนี้เผาเรื่อยๆถ้าเกิดไฟแรงไปก็ เปลือกมันจะไหม้ก่อนข้างในยังไม่สุกสิบนาที ๆนานไหมกว่าจะสุก กุ้งที่เราย่างประมาณไหนถึงจะอร่อย แห้งเลยครับตัวแห้งแต่ความมันยังอยู่ที่หัว แน่นอน โอ้เตานี้คืออร่อยแน่นอน แต่ไม่เชื่อ กุ้งเผาต้องกินกับน้ำจิ้มเด็ดๆเท่านั้น ไปค่ะไปทำน้ำจิ้มจ้า ใช่ โอ้ยกุ้งแต่ละตัวเนี่ยเป็นๆทั้งนั้นเลย
กุ้งเผามันจะอร่อยความเด็ดมันอยู่ที่น้ำจิ้มจริงไหมจ๊ะน้องจ๊ะจ๋าเอาเป็นว่าให้น้องจ๊ะบุกเข้าครัวไปดูน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านหมูหันพระรามห้าหน่อยดีกว่าครับ คือแบบว่าเป็นหัวใจของร้านนี้เลยเขาล่ำลือกันทั่วนนทบุรีว่าร้านนี้น้ำจิ้มเด็ดจริงๆพี่น่าน เด็ดไหมคะ พี่อะเด็ดไหมคะ อะ เด็ด เด็ดกว่าน้ำจิ้มอีกเด็ดกว่าน้ำจิ้มอีก
ค่ะมี่แนนใช่มาแล้วนี่ค่ะเจ้าของสูตรน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะน้ำจิ้มจีปูนนะคะหัวใจสำคัญเลยคือพริกขี้หนูค่ะจะต้องเป็นพริกขี้หนูส่วนแท้ล่าผักชีและผักชีอันนี้กระเทียมจีนแล้วก็กระเทียมไทยแล้วก็เป็นน้ำตาลเป๊บค่ะน้ำตาลซายอันนี้ก็เป็นผงปรุงรสน้ำมะนาวต้องเป็นน้ำมะ
ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะเราก็ใส่ทุกอย่างเลยนะปั่นแป๊บเดียวแหละหนูว่าปึ๊บ ใช่ ระหว่างปั่นเต้นรอก็ได้ร้องเพลง รอก็ได้ไอเออ
มาแล้วครับหมูหันเฮียป้องกุ้งเผาน้องจ๊ะทำเสร็จพร้อมเสิร์ฟกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวก่อนที่ร้านนี้เนี่ยยังมีบ่อตกกุ้ง
แต่ที่นี่ไม่ใช่บ่อตกกุ้งธรรมดานะครับคุณผู้ชมเพราะรายได้เป็นหลักแสน
ว่าทำยังไงถึงจะมีบ่อตกกุ้งสร้างเงินแสนได้ล่ะครับ
อันนี้ที่เป็นโซนตบกุ้งของร้านหมูหันพระรามห้า

ที่นี่เขาร่ำลือเลยว่าเป็นบ่อตกกุ้งที่แพงที่สุดในประเทศไทย

ใครตกกุ้งออกมาแล้วชั่งน้ำหนัก

นี่เขาบอกลูกค้าคนหนึ่งเฉลี่ยใช้บริการ
ปอกกุ้งสักกี่คนละกี่ชั่วโมงกี่นาทีฮะ
บางคนก็วันหนึ่งก็สิบสองชั่วโมง
มาตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนก็มี

เก้า เก้า หมื่น เก้าแสนเลยเหรอ

ไม่เพราะว่ามันมีต้นทุนกุ้งด้วย

แสนเฮีย โดยประมาณ

เราจะมีกลยุทธ์การตลาดยังไง

หนูก็ทำน้ำจิ้มไว้เตรียมพร้อมแล้ว

เลยแล้วก็นั่งเลยค่ะ

ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ต้องขาย

หนูรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง
มีโชคมีลาบสองปีติดเลย

ฝีมือของเฮียของเราก็อยู่ตรงนี้แล้ว

หนูจะไม่ให้เฮียทำ พิธีกรอีกไม่ดูนี่

เขามีมาตั้งแต่ดูเดินเข้ามาแล้วจ้า

ใช่ทานเลยทานต้องนี่เปิดด้วยตัวนี้

แล้วทำไมต้องใช้แป้งโรตีด้วยล่ะพี่แนน
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีแป้งโรตี

แม่ค้าที่ตลาดอะเขาก็โดนปิดตลาดเหมือนกัน
ก็เลยเหมือนว่าไปช่วยไปช่วยทางแม่ค้า เอา
เอามาขายทีนี้ลูกค้าก็ติดใจ

กินหมูอะ ใช่ใช่ กินเหมือนสไตล์เป็ดปักกิ่งเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะสไตล์เป็ดปะกิ่งเลย

นอกนุ่มในแล้วก็หอมงา

อร่อยมากคือแบบว่ากรอบมาก

ที่นี่บอกเลยว่าเป็นกุ้งแบบเป็นเลย

น้ำจิ้มคือแบบเด็ดจริง

จะเป็นหอยขมที่แกะมาแล้วมีแต่ส่วนเนื้อเลย ใช่ ใช่ แกงคั่วหอยขม แกงสูตรลับของทางร้านนะครับ อร่อยจริง อร่อยมาก เข้มข้นอร่อย เอาแล้วนี่หอยนางรมตัวเท่าช้าง
อันนี้ส่งตรงจากสุราชเลยนะคะ
แกงส้มปลาช่อนทอดค่ะทุกโต๊ะก็จะต้องมีแกงส้มปลาช่อนทอด
อร่อยทุกเมนูนะฮะไม่ได้อวยแต่อย่างใดเรื่องจริงนะครับ
เขาเรียกว่าดูอาหารแต่ละอย่างแล้วเนี่ยมันดูไปคนละเรื่องเลย
ทำไมถึงคิดทำอะไรแบบเมนูมากมายขนาดนี้ครับ
ต้องเล่าก่อนว่าตอนแรกก็อย่างตอนที่บอกว่าตอนแรกเรามีบ่อตกกุ้ง
แล้วก็ขายอาหารซีฟู้ดอาหารอีสานก็คือควบคู่กันไป
พอช่วงสถานการณ์โควิดปุ๊บต้องปิดบ่อถามน้องแล้วน้องไม่อยากกลับบ้าน
ก็เลยต้องหารายได้เพิ่มเพื่อเข้าร้าน ก็เลยมีไอเดียว่าจะเป็นหมูหันเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง ครับ
คือเป็นคนที่ชอบทานหมูหันอยู่แล้ว ทุกทุกอาทิตย์เนี่ยจะชอบไปทานตามภัตตาคารต่างๆ
พอช่วงโควิดทุกร้านปิดหมดอยากกินทำยังไงก็เลย search ใน Google ไปเจอร้านหนึ่งย่านย่านบางใหญ่ เราก็ไปพอเราไปถึงปุ๊บเราก็ไปมองว่า ครับ
แล้วก็เราเรามีถ่านอยู่แล้วเราเราใช้ถ่านเพื่อเผากุ้งเผาปลาอะไรอยู่แล้ว เราก็เลยไปซื้อไปซื้อหมูเขาอะมาแล้วก็มาดูว่าเขาทำยังไงพอกลับมาถึงปุ๊บแฟนก็ ไปสั่ง ค่ะ
เขาผลิตเตา ไปสั่งเขาทำไม้เลยณวันเย็นวันนั้นเลย ลองขาย ทำเลยเพราะว่าในโควิดรอบแรกเนี่ยร้านอาหารหากินยากมาก อ่า เป็นคนที่แบบ คิดปุ๊บแล้วทำเลย
ทุกอย่างหากินยากมากก็เลยถ้าเราเราเริ่มปุ๊บอะ

โอเคเริ่มจากความชอบกินก่อนอันนี้เข้าใจ ค่ะ
แต่หมูหันเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเมนูที่แพง

ทำไมถึงคิดทำในช่วงโควิดว่าแล้วคิดว่ามันจะขายได้
แล้วเปิดปุ๊บขายหมูหันดีเลยฮะ

หนังไม่กรอบแบบนี้เลยนะคะไม่กรอบไม่สวยไม่

แพ็คเกจก็ยังไม่ได้แบบนี้ยังเป็นแบบจีนธรรมดา
ลูกค้าก็จะมาบอกว่ามันไม่ดีนะ

เราเอาคำของลูกค้าค่ะมาปรับมาปรับไปเรื่อยเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
เคยมีคำไหนที่แบบรู้สึกว่าแรงที่สุดเลย

แล้วเดี๋ยวบอกก่อนหน้าเลยเหรอหรือว่า
ก็จะพิมพ์กลับไปว่าขอบพระคุณทุกความติชม
ทางร้านน้อมรับและจะนำไปปรับปรุงและแก้ไข
ตั้งแต่วันนั้นนะฮะที่ยังทำผิดทำถูก

แล้วก็เสียก็คือต้องทิ้งอะค่ะ

แล้วมาเจออุปสรรคคือราคาหมูแพง ใช่
คือตอนนั้นเราผ่านมาได้ยังไง

ก็เลยปรับมาขายครึ่งตัว

ใช่ก็เอารายชื่อคุณลูกค้าที่ซื้อจากทางร้าน ครับ
เรามารวมกันแล้วจับพร้อมกันสิ้นเดือน
แจกทองบ้างแจก เครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างอะไรมี กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ลูกค้าเขาก็กลับมาซื้อเพื่อเพื่อจะชิงโชคตรงนี้แล้วก็จัดโปรโมชั่นบ้างไลฟ์อ๋ออ๋อก็ทำโปรโมชั่นลดแลกแจก แถมกันไป
แจกบ้างอะไรอย่างเงี้ย ขายหมูเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะเข้ามาดูเลยค่ะ ไลฟ์สดเป็นไลฟ์สดขายขาย อะสมมติจะขายตัวนี้
ลูกค้าวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นโดนค่ะลูกค้าค่ะ

คุณลูกค้าไปทานต่อได้ค่ะปลอดภัย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้มาบอกว่าแม่ค้าคะ

พี่แนนเนี่ยเขาเป็นขวัญใจลูกน้องเฮีย

เขามีเขามีลูกน้องเนี่ยประมาณสามสิบกว่าคนใช่ไหม
เขาผ่านแบบว่าช่วงโควิดเนี่ยร้านต้องปิดขายของไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

และเลี้ยงลูกน้องแบบว่าหนุนห้องข้างหลังที่เป็นห้องแอร์เนี่ย
เป็นห้องนอนลูกน้องนะคะ อยู่กินฟรีนะคะ
น้องทำงานเหนื่อยแล้วอะแล้วถ้าไปนอนร้อนอะเวลาเขาตื่นเขาจะเพลีย

เราก็เลยเอาตรงนี้มาแก้ปัญหาว่าเออน้องแบบร้อนนะเจอพี่มันร้อนอะไรอย่างเงี้ย

และถ้าสมมุติว่าแบบว่าขายดีมีโบนัสให้ลูกน้องด้วย
เพิ่มเงินเดือนให้เลยค่ะแบบว่าเราได้น้องก็ได้ได้เหมือนกัน
แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นกัปตันมาก่อน

ร้อนร้อนอยู่แล้วตั้งแต่อยู่บนรถแล้วบอกเลย
หนูเห็นมีบ่อน้ำข้างหน้า ใช่
เหมือนแบบปรับปรับฮวงจุ้ยไปเลย

พระปู่ท้าเวสสุวรรณด้วย มีพระพิฆเนศด้วย

คือเหมือนครบองค์ประชุมเลย
เคยมีประสบการณ์อะไรกับเรื่องมูบ้าง?

ถูกลอตเตอรี่อยากได้โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มา
ขอให้กิจการรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ต่อยอดได้เรื่อยๆไม่
ถึงแม้จะมีอุปสรรคแต่ก็ผ่านไปได้
พี่แนนเมื่อกี้บอกว่าเคยแบบว่าถูกลอตเตอรี่
แต่จริงแล้วหนูนั่งตรงนี้หนูเห็นพ่อปู่ทาเวสวรรณเนี่ย
พี่แนนเคยมีประสบการณ์อะไรกับพ่อปู่ทาเวสวรรณ
ก็คือในในวงการบ่อตกกุ้งอะนะคะ
คือเราจะมีการไปเยี่ยมไปเยือนของแต่ละบ่อ

การแข่งขันตกกุ้งเพื่อชิงเงินรางวัล
ตอนไปก็คือขอพ่อปู่ไว้ว่า แมท ครับ
แมตช์เนี้ยคือเงินรางวัลแสนเอ่ออยู่แสนแสน

ยังมีเรื่องพญานาคเผือก

แต่ทีนี้ฝันเห็นเป็นงูตัวใหญ่สีขาวมุก

มีโชคมีลาบสองปีติดเลย

ปาฏิหาริย์ของไอ้ไข่
จนต้องแบบว่าบินเพื่อไปเช่าไอ้ไข่มาไว้ที่บ้าน

ก็เลยบอกว่าพี่ลองขอสิ

ถ้ารอบนี้ถูกนะจะบินไปเลย
ถูกอีกสามสิบกว่าใบสามตัวหน้า

อันนี้ก็เลยบินไปเลยต้องโดย

เชื่อว่าหลายคนตอนนี้ที่กำลังดูรายการเราอยู่

สู้ค่ะต้องสู้อย่างเดียวเลยนะคะ

สาม สี่ สาม สอง ห้า เจ็ด สอง หกค่ะ อะวันนี้เราขอบคุณพี่แนน
แห่งร้านหมูหันพระรามห้าครับ
เห็นเส้นทางการพลิกชีวิตลองผิดลองถูกจนกลายมาเป็นหมูหันเงินล้านกันไปแล้ว
จากเรื่องของหมูมาถึงเรื่องของผักกันบ้าง
แล้วก็ได้เจอกับร้านเจ๊อ๋อยผักสด
ที่เปิดมาได้ห้าปีแล้วล่ะครับ
แถมขายแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงซะด้วย
แม่แต่ขายได้ขายดีแบบนี้เนี่ย
ก็ยังไม่มีเงินเก็บเท่าไหร่
มันเป็นเพราะอะไรกันล่ะครับสินแสชัย
สินแสได้ตรวจรอบและโลเคชั่นแล้ว

ก็คือหาได้ใช้หมดอะว่า ใช่

ดันมาตกอยู่ในองศาที่ไม่ดีนี่เองล่ะครับ
แล้วแบบนี้จะแก้ไขยังไงได้บ้างล่ะครับสินแส

เพราะว่าพลังทิศทางเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเลย
เข้ามาปุ๊บอยากจะเข้ามาจับจ่ายใช้สอย

สินค้าเราต้องอยู่ซ้ายและขวาถึงจะขายดี
และป้ายอันนี้นะที่นี่วัดแล้ว

จากตอนนี้มันเป็นองศาศูนย์สิ้นว่างเปล่า
อ๋อยก็ต้องเอาป้ายเนี่ยดัดให้มาอย่างนี้

ก็คือทีนี้นับแล้วเนี่ยตำแหน่งธาตุไฟเนี่ย

ต้องบอกว่ากระป๋องคิดตังค์ถังเก็บตังค์นะครับ
มันไปทับท่อน้ำเสีย

ต่อให้ไม่ได้ใช้ถังเก็บตังค์ก็เหมือนกับตู้เซฟ
มันก็เป็นสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นจะเอาออกมา
มาตั้งอยู่ตรงตำแหน่งนี้ตรงกลางคือท้องมังกร
อันนี้จะดีมากเจ้าหอยก็จะเหลือเงินเยอะเลย

เป็นสัญลักษณ์ของพวกน้ำหรือทะเล
เดินผ่านปลาทุกวันลอดผ่านปลาทุกวัน
เพราะฉะนั้นปลาอย่าให้สูงเกินกว่าปาก
ส่วนมากรูปปลาเขาจะไปติดไว้ในตำแหน่งของทิศเหนือ
จะดีกว่าก็คือปลาอยู่ฝั่งนี้ถึงจะถูกต้อง
ทีนี้ผมว่าไอ้ตัวนี้คือตำแหน่งนำโชคของที่นี่
ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านหลังนี้

แล้วมันก็ไปทะแยงมุมกับตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งนู้นมันจะสอดรับกันเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น
จุดรับโชค เรื่องป้ายอย่างเงี้ยต้องย้ายไปทางไหนอะคะ ป้ายอะเราเอาขึ้นมา
บังตัว บ้านเลขที่เลย

นะครับแล้วเมื่อวางตำแหน่งนั้นจะดีกว่าแน่นอนนะฮะ
ซึ่งนอกจากเรื่องของการจัดพื้นที่
ให้เป็นไปตามหลักของห่วงจุ้ยแล้ว
การตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำร้าน
ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันครับ
แบบนี้สินแสชัยมีอะไรจะแนะนำหรือเปล่าล่ะครับ

พระไม่ได้เก็บทรัพย์ให้เราเพราะฉะนั้นเราจะเก็บก็เก็บไม่อยู่
พระจริงต้องมาอยู่หันหน้าออก

ข้างหน้าเราเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสารพระภูมิสาอะไร

มันจะสอดรับกันเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นจุดรับโชค
รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย

มาแล้ว นี่นี่นี่อันนี้คือแป้งที่ได้มาจากข้าวเจ้าแข็งที่
แม่แล้วช่วงแรกที่แม่มาขายคนงงไหม

ทำไมกับข้าวมีแต่ใบไม้

สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้น้องใบตองคนงาม
จะพาคุณผู้ชมไปร้านอาหารเหนือลำลำเจ้า
แต่ว่าวันนี้น้องนัดอ้ายไว้คนหนึ่ง
บ่ฮู้อ้ายอยู่ไหนเนาะจะมาไหมเนาะ

ใบตอ ง แต่งสวยขนาด ใบ งงเลยน้องใบ

ฟังไม่มิดไม่ใช่นั่นช้างตายเอาไม่ใช่สิ เอา

มีอาหารเหนืออร่อยต้นตำรับของร้านที่มาจากพม่า
คือเป็นสูตรเชียงตุงอะ
ก็เลยชวนพี่อันมาทดลองดู
แค่ได้ยินชื่อก็อาจจะนึกภาพกันไม่ออก
ใช่ไหมล่ะครับว่าอาหารเชียงตุง

ขออธิบายก่อนนะครับว่าเชียงตุงเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งในรัฐฉานประเทศเมียนมาบ้านพี่เมืองน้องติดกับชายแดนของไทยเรานั่นเองตรงข้ามกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจึงมีวัฒนธรรมอาหารเนี่ยคล้ายๆกับอาหารเหนือของประเทศไทยแต่อาจจะหาชิมได้ยากกว่าสักกันหน่อยซึ่งนั่นก็เลยทำให้อาหาร

อาหารเชียงตุงมันต่างจากอาหารเหนือทั่วไปยังไง อาหารเชียงตุงนี่มีถั่วเน่าอย่างเดียวค่ะใช้วัตถุดิบถั่วเน่าทุกๆอย่างแต่ไม่มีกะปิไม่มีปลาร้าค่ะกับข้าวนี่เคยทำกินมาตั้งแต่เด็กก็จากคุณแม่ก็ทำแบบนี้ ค่ะคนเชียงตุงเลย จากเชียงตุงคุณแม่เป็นคนเชียงตุงเลยป่ะ นี่คือมาจากเชียงตุงเลยนะ แม่มาจากเชียงตุงเหรอ แต่ก่อนที่แม่อ่อนจะสามารถเปิดร้านใบบัวแห่งนี้ได้ก็เรียกว่าไม่ง่ายเลยล่ะครับโดยช่วงที่อาศัยอยู่ที่เชียงตุง
งเนี่ยไม่ได้มีช่องทางทำมาหากินมากนักเลยต้องข้ามมาหาบเร่ขายของอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสุดท้ายท้ายสุดก็ย้ายตามญาติญาติลงมาเป็นลูกจ้างล้างจานอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานั่นเองซึ่งเมื่อทำงานไปได้สักพักก็มีแรงบันดาลใจให้เปิดร้านอาหารจะเป็น
อะไรลองไปฟังกันครับ อยู่กรุงเทพไม่มีอะไรกินเราอยากกินอาหารบ้านเราก็มาทำกินเอาให้คนอื่นชิมเพื่อนชิมเขาบอกว่าทำไมไม่ทำขายอะไร แปลว่าอร่อยอะสิเพื่อนถึงพูดแบบนั้นนี่แอบเห็นอันนี้คืออะไรฮะของหวานเหรอฮะ อันนี้ข้าวแดงฟืนค่ะ ไม่ใช่ค่ะจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้เป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวของเมืองไทย มันเป็นของหวานเหรอฮะ เราก็สามารถเอาตัวเนี้ยเหมือนกับเป็นข้าวหรือเป็น
อันนี้ถั่วกะลาเปสีเหลืองค่ะ
อันนี้ถั่วดินเป็นถั่วลิสงค่ะ

อย่างนั้นแม่ออนสาธิตวิธีการทำให้ใบตองดูหน่อย
เพราะว่าเอาจริงตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นการทำข้าวแรมฟืนกับตาตัวเองเลย
เดี๋ยวจะโม่เข้านี้ทำสีขาว

อันนี้คือแช่น้ำไว้หนึ่งคืน

โอเคหนูขอไปดูข้างหน้าหน่อย

มาแล้ว มาแล้ว นี่นี่นี่ อันนี้คือแป้งที่ได้
ข้าวเจ้าแข็งออกมาแบบโอ้ยข้นมากเลยอะ
อันนี้น้ำปูนใสนะคะใส่ลงไปเลย
นี่เรียบร้อยนะคะเราก็ได้แป้งที่โม่ออกมาแล้วนะคะ
แม่บอกว่ายังมันไม่เสร็จแค่นี้

เลย นี่
ก็คือต้มในน้ำเดือดนะคะ
เทไปคนไปอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะถ้าเรา

อุ้ยมันข้นแล้วคุณผู้ชมดูดิ
แล้วแม่ต้องเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยเหรอ?
ต้องเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆให้มันเหนียวนะ

เราจะรู้ได้ยังไงว่าแป้งมันได้ที่แล้วอะแม่

เทใส่ถาดให้มันกระด้างอะค่ะ

เดี๋ยวเราไปดูว่าตอนเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
เห็นทำกันมาขนาดนี้เนี่ย

เขาต้องทำสดใหม่ทุกวัน
ตั้งแต่ตีสามเพื่อให้ทันเปิดร้านตอนสิบโมงเช้า

ไม่สามารถเก็บเอาไว้ข้ามคืนได้นั่นเองล่ะครับ

แต่ลูกค้าจะเอายำใส่น้ำ

นี่อุ้ยเหมือนวุ้นเลยอะ

ค่ะถ้าแบบยำก็จะตัดเป็นยังไงคะแม่
ตัดตัดเป็นแบบนี้ค่ะ

ก็อันนี้

น้ำมะเขือเทศ

เป็นชิ้นๆเหรอแม่ ใช่ค่ะจิ้ม ดูดีๆก็เหมือนขนม

แม่เสร็จแล้ว เย่อันนี้คือน้ำจิ้มทำยังไงแม่

น้ำจิ้มกัน อะยังไม่หมดใช่ไหมแม่ อันนี้ข้าวฟืนทอดค่ะ

เนียนมากเลยเนาะ เพราะหนูไม่ได้ทำเพราะหนูไม่ได้ทำ คุณแม่ทำเราต้องให้เครดิตเขาเพราะว่ามันไม่ได้ทำง่าย
น้ำจิ้มเผ็ดมากไหมคุณแม่ ไม่ไม่เผ็ดค่ะ นิดหน่อย ตกลงไม่เผ็ดหรือนิดหน่อยครับคุณแม่

ไม่เผ็ดค่ะ

อะหนูทานต่อ
อืมรสชาติแบบน้ำมะเขือเทศคล้ายคล้าย

อ่าแล้วนอกจากข้าวแรมฟืนที่เราชิมไปแล้วนะคะ
จริงที่ร้านเขาก็จะมีอาหารเหนืออีกเยอะแยะ

คือสองอย่างนี้คืออะไรคะแม่แนะนำหน่อยอันนี้
เป็นปลายัดไส้ทอดแล้วก็แกงไก่ค่ะ

พี่อัน ปลาทอดอะแต่มันมีความแบบหอมหอม
พริกกระเทียมอะมันไม่ได้เผ็ดนะเพราะเราไม่ได้ตักพริกลงมา
เมนูที่มาถึงร้านใบบัวแล้วไม่กินไม่ได้ เพราะมันจะไม่ถึงอาหารเชียงตุงจริงๆ

ข้าวซอยน้อย ลองไปดูกันครับว่าข้าวซอยน้อยแบบเชียงตุงแท้ๆของร้านใบบัวเป็นยังไง
นี่แหละครับพี่อันหน้าตาของข้าวซอยน้อยที่นับว่าเป็นอาหารประจำถิ่นของชาวเชียงตุง
เป็นที่นิยมกินกันแทบจะทุกบ้านซึ่งแป้งที่ใช้ในการทำข้าวซอยน้อยก็ได้มาจากข้าวเจ้าแข็ง
อย่างกับพิซซ่ายังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ

คล้ายข้าวเกียบปากหม้อแต่แป้งหนากว่านิดนึง

มันแม่แล้วช่วงแรกที่แม่มาขายคนงงไหม
อาหารเชียงตุงคืออาหารเชียงตุงคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ไม่รู้จักเขาบอกว่าทำไมกับข้าวมีแต่ใบไม้อะไรเนี้ยค่ะ

วัตถุดิบของที่ใช้ปรุงในร้านหาที่อื่นไม่ได้เลยนอกจากเชียงตุงหรอ
เนี่ยไม่มีที่อื่นเคยเอาข้าวของ
เขาทำก๋วยเตี๋ยวที่โรงงานมาลองแล้วไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
ถ้าไปเชียงตุงนี่ได้ทานแบบนี้แน่นอนนะคะ
อ๋อเหรอ อ๋อเชียงตุงเขาก็ยังทานแบบ
ถ้าข้าวซอยน้อยก็คือต้องนั่งกับพื้นอย่างนี้ค่ะ

ใช่เลยล่ะครับพี่อันน้องใบตอง
และด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอาหารที่นี่
ซึ่งหาทานยากสักหน่อยในบ้านเราก็ได้สร้างชื่อเสียงและสร้างรายได้ให้กับร้านใบบัว

แต่ตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งคนที่จะมาสืบทอดวัฒนธรรมการกินของร้านใบบัวให้คงอยู่ต่อไปครับ
และตอนนี้เราอยู่กับทายาทที่จะสืบทอดแม่ออนนะคะน้องโดนัทสวัสดี

เห็นว่าแม่ออนอะจะแบบวางมือปลดประจำการแล้วเหรอแม่

เหนื่อยเหรอ เหนื่อย

ไปพักผ่อนภาคเหนือไปหาวัตถุดิบไปหาของที่เขามาใหม่ๆแล้วก็จะส่งให้ลูกค่ะ
เพราะว่าเราเราห่างมานานแล้ว
จะวางมือแต่ไปเป็นเบื้องหลัง

คุณแม่โก่งราคาน้องเลยนะ
ธุรกิจมาก
ตอนแรกเนี่ยน้องโดนัทไม่สนใจ

ถ้าช่วงมหาลัยก็มีไปเรียนทางนิเทศมาบ้าง
จริงก็ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้แบบนี้เหนื่อย
ก็เคยบอกเขาอยู่แต่เอาไปเอามาเขาบอกว่าเขาเอานี้แหละเขาชอบ
จริงแล้วแม่อยากให้ทำแบบบริษัท
จุดไหนที่กลับมาอะตัดสินใจว่าจะต้องมาดูแลร้าน

แล้วก็ดรอปเรียนไปเรียนโรงเรียนสอนทำอาหาร

ตัดสินใจเองแล้วก็ตอนแรกแม่ก็คัดค้านไม่อยากให้ออก
อยากให้เรียนจบก่อนแต่ว่าผมก็ช่วงนั้นก็มีไฟเนาะ
เราก็อยากออกมาเพื่อที่จะเดินตามความฝันของเรา
ในอนาคตน้องโดนัทมองว่าเราจะทำร้านออกมาแบบไหน

พยายามที่จะเออตั้งใจทำที่นี่ก่อน
ทั้งรสชาติเอ่ยแล้วก็การบริการลูกค้าที่ที่แม่ได้ได้สร้างมา

เราก็อยากจะคีบตรงนี้ไว้เก็บตรงนี้ไว้
แล้วเราแค่มาปรับปรุงเรื่องคงรสชาติให้ดีตลอด
แล้วก็รักษาลูกค้าทำการตลาดให้ลูกค้าสนใจตลอด

นี่แหละค่ะก็เป็นตัวอย่างของการทำธุรกิจ
ทำร้านอาหารที่เน้นเอาตัวตนของตัวเอง
แล้วก็วัฒนธรรมการกินอาหารที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยนะ

จนทำให้ร้านนี้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะคะ
วันนี้ขอบคุณแม่ออนกับน้องโดนัทมากๆเลยค่ะ แม่
น่าชื่นชมจริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
สำหรับร้านใบบัวที่เริ่มต้นจากจุดเล็ก
อย่างการคิดถึงของกินประจำถิ่น
ตัวแทนของเอกลักษณ์อาหารแบบชาวเชียงตุง
ซึ่งถ้าหากใครอยากลองสัมผัสวัฒนธรรมการกินแบบนี้
โดยไม่ต้องไปไกลถึงประเทศพม่า
ก็แวะมาที่ร้านใบบัวถนนประชาราชบำเพ็ญซอยเก้าได้เลยครับ